เอาคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูค่ะเอ๊ะทำไมใส่จีวร
แล้วมาเรียรายเงินชาวบ้านชาวบ้านเขาบอกว่านี่พฤติกรรมแปลกนะ
พระจริงหรือเปล่าเนี่ยดูเหมือนเมาเลยอ้าวแจ้งเจ้าหน้าที่หน่อยละกัน
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาเอ้าไม่ใช่พระจริงค่ะ
เป็นพระปลอมนะคะที่เห็นแบบนี้นี่เดินเรียรายเงินชาวบ้านค่ะ
คุณผู้ชมอยู่ที่ลานจอดรถในห้างที่เทศบาล ภายในเทศบาลร้อยเอ็ดนะคะ
ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดเนี่ยก็ต้องเข้าไปตรวจสอบแล้วก็จับกลุ่ม
ผู้ชายคนนี้เนี่ยชื่อว่านายพัฒนาชัยสับโสนะคะ
อายุสี่สิบปีเป็นชาวอุบลแล้วตอนตำรวจไปถึงนี่เดี๋ยวคุณผู้ชมดู
ไหนอะไหนอะผ้าเหลืองไม่มีผ้าเหลืองถอดไปแล้ว
เพราะอะไรไปเจอเขาตอนสวมเสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นสะพายกระเป๋า
แล้วก็ไปเจอก็ลิ้นเปี้ยค่ะเหมือน กับเมา สุรา เออ เสียงอย่างนี้เลยอืม
ทีนี้พอขอค้นกระเป๋าดูคุณผู้ชมเห็นนู่นเหลืองนั่นน่ะ
จีวอนอยู่ตรงนั้นค่ะจีวอนผืนนึงแล้วก็มีเสื้อผ้า
ตอนที่ตำรวจสอบถามเนี่ยนะคะคือนายพัฒนาชัยเขาก็เล่าให้ฟังว่า
ก่อนหน้านี้ผมก็โดนจับคุณตำรวจโดนจับคดียาเสพติดนี่แหละ
ที่ขอนแก่นพอออกจากคุกมาไม่มีตังค์อะ
ทำยังไงจะเดินทางกลับบ้านที่ขอนแก่นก็ ไม่รู้จะทำยังไง
เลยไปขอจีวรจากเนรแล้วก็อ้างว่ารู้จักกัน
ทีนี้ก็เอาจีวอนนั้นมาห่มหมวกไหมพรมที่เขาสวมอยู่เห็นไหมคะ
เพราะอะไรต้องสวมจะปิดบังทรงผมไงก็เนี่ยก็เลยสวมหมวกไหมพรมแบบนี้
เดินขอตังค์ลูกค้าที่มาห้างนี่แหละจนรปภเขาคงผิดสังเกต
แล้วก็มาถูกคุมตัวเอาไว้ได้แจ้งตำรวจมาจับกลุ่ม
นี่แหละค่ะคือเขาบอกว่าไอ้ที่บอกไปเรียรายตังค์อะ
จะเอาตังค์เพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านทีนี้พอตำรวจจับตัวได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ
ช่วงนี้นะต้องเอาไปตรวจโควิดก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะมีการสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.เมืองร้อยเอ็ด
และแน่นอนค่ะดำเนินคดีตามกฎหมายเอาขึ้นท้ายรถตำรวจเรียบร้อยนะคะ